มหาเศรษฐีใจดีชาวอินเดียได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับชาวอินเดียกว่า หนึ่งพัน ล้านคน
ด้วยการให้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบ สี่จี ฟรีๆ ถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในอินเดียมากกว่าร้อยละแปดสิบ
ส่วนหลังจากนั้นนะคะจะขอให้ข้อเสนอสุดพิเศษด้วยราคาที่ต่ำที่สุดเพียง สองจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณเจ็ดสิบแปดบาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
จากสถิติในประเทศอินเดียมีคนวัยทำงานเพียงแค่หนึ่งในห้าเท่านั้นนะคะที่สามารถเข้าถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้
และมีพื้นที่สาธารณะเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นที่มีการให้บริการ ไวไฟ
ที่สามารถครอบคลุมพื้นที่การใช้งานถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เมือง และหมู่บ้านอีกกว่า สองแสน แห่ง
คาดว่าจะทำให้ประชาชนกว่าร้อยละเก้าสิบสามารถเข้าถึงการใช้งานได้นะคะ
จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่ชาวอินเดียหลายพันล้านคน สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
โดยเฉพาะการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนค่ะ